คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกหนึ่งที่กันนะคะ

เมืองมรดกของไทย ที่มีแบบวัฒนธรรมมีประเพณีเยอะมากเลยนะคะพาไปเมืองมรดกกัน ว้าว
ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ไปค่ะนี่คุณผู้ชมท่ารำสวยอ่อนช้อยแบบนี้นะคะ

เขากำลังแสดงกันอยู่ในงานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
จัดขึ้นที่บริเวณวัดช้างล้อมค่ะภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเนี่ยค่ะ
เป็นการส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะคะ
ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดด้วย
ซึ่งเมืองศรีสัชนาลัยนะคะเป็นที่ตั้งเมืองเก่าของเราแต่ก่อนถูกไหมใช่
เมืองก่อนที่จะเป็นสุโขทัยจะเป็นราชธานีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเมืองมรดกโลกเมืองหนึ่งด้วยนะคุณนะ
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเยอะแยะมากมายนะคะ
โดยในงานนะคะนอกจากจะได้พบกับการแสดงแบบศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านหมู่บ้านวิถีไทยแล้ว
คุณผู้ชมยังจะได้ช็อปสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อ
แล้วก็มีชื่อเสียงของที่นี่เขาด้วย

เนี่ยค่ะคุณเห็นไหมมีอะไรที่เป็นของขึ้นชื่อของสุโขทัยบ้าง

ถูกต้องมีเครื่องประดับทองคำเครื่องประดับเงินลายโบราณต่างเป็นต้น
มีผ้าต่างผ้าตีนจกผ้าหมักโครนอะไรแบบนี้ที่เป็นของขึ้นชื่อ
เป็นงานศิลปะหัฐกรรมที่มีคุณค่ามากอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ยังไงก็ขอเชิญชวนแล้วกันนะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
ตั้งแต่วันที่หกถึงสิบกุมภาพันธ์นี้
ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ
อยากเชิญชวนจริงเพราะว่าเราจะได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วย
เชิญชวนทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวต่างชาติฟังอยู่แล้วรู้เรื่อง

ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องไปกลัวเรื่องของชาวต่างชาติ

ที่สุโขทัยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่นักท่องเที่ยวเขาชอบไปเที่ยวกัน
แล้วทองศรีสัชนาลัยผมบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมาก

ช่างตีทองทำทองแล้วก็มีเครื่องเงินด้วย
ที่ขึ้นชื่อรวมไปถึงผ้าด้วยอะ
งานศิลปะหัฐกรรมที่นั่นเขาขึ้นชื่อมาก

เพราะว่าสุโขทัยก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์

ใช่แล้วถ้าพูดถึงสุโขทัยดิฉันก็ต้องมักถึง
นึกถึงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยทุกครั้งเลยนะ

เป็นเอกลักษณ์จริงที่จะมีถั่วฝักยาวหั่นเฉียงอย่างนี้

ข้าวเปิ๊บข้าวเปิ๊บสุโขทัย

สุโขทัยอีกหนึ่งจังหวัดที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวนะครับ